จากกรณีที่ผู้มีผู้ต้องกักชาวอุยเกอร์รวม สิบ คน
หลบหนีออกมาจากสถานที่กักกันของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

ล่าสุดผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสี่มีคำสั่ง
ย้ายตำรวจสามนายไปช่วยราชการ
ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองสี่
พร้อมกับมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
โดยตำรวจสามนายประกอบไปด้วยร้อยตำรวจตรีสุรพลแย้มนวล
ร้อยตำรวจตรีวิทูลกิจมงคลศักดิ์รองสารวัตรอำนวยการ
ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคายและดาบตำรวจธีรวีนิธิไกรเกียรติ
ผู้บังคับหมู่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคาย
ให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสี่โดยขาดจากตำแหน่งเดิม

มีคำสั่งช่วยราชการในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
กรณีปล่อยให้กลุ่มผู้ต้องกักชาวอุยเกอร์หลบหนี
ออกจากสถานที่กักกันเป็นไปด้วยความโปร่งใสและก็เป็นธรรม
ว่าการตรวจสอบจะแล้วเสร็จในเวลา สามสิบ วัน
แต่หากข้อเท็จจริงยังไม่ปรากฏก็สามารถขอขยายระยะเวลาต่อได้
ขณะที่นายโสพลห่วงญาติในอำเภอเมืองหนองคาย
นำเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ประสานความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย
ตำรวจทหารอาสาสมัครและเฮลิคอปเตอร์ของกองบินตำรวจภาค สี่
บินสำรวจค้นหานายราชิตฮาชิม
อายุ ยี่สิบสอง ปีชาวอุยเกอร์สัญชาติตุรกี
โจกในการก่อเหตุครั้งนี้ตามหมู่บ้าน
ชุมชนจากจุดบ้านหนองขามตำบลหนองกอมเกาะไปอย่างพื้นที่
รัศมี ห้าถึงสิบ กิโลเมตร แต่ก็ยังไม่พบตัวครับ